แต่ทีนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็มีการคาดการณ์ด้วยนะคะ
อาจจะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเลยนะคุณผู้ชม
เป็นเลขสองหลักวันหนึ่งอาจจะประมาณยี่สิบสี่คน
นี่เป็นภาพเมื่อวานค่ะเมื่อวานที่โฆษกสบคนะคะมีการแถลง
โดยสบคเมื่อวานนี้เนี่ยก็นายแพทย์ทวีสินก็แถลงถึงผู้ป่วยใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา
เมื่อวานนี้เจ็ดรายนะคะซึ่งทั้งหมดที่เพิ่มขึ้นมา
เป็นกลุ่มที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากปากีสถานเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคม
ในเจ็ดคนนี้เป็นผู้ชายหกคน เป็นผู้หญิงหนึ่งคน อายุก็ระหว่าง สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ปี
แล้วก็สำหรับผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น เมื่อวานนี้เนี่ยก็มี สี่ รายที่กลับบ้านได้
แล้วก็เมื่อวานไม่ได้มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะ
ทำให้ยอดรวมของผู้ป่วยสะสมในไทยของเราตอนนี้อยู่ที่ สามพันยี่สิบห้า ราย
รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วเนี่ย สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ราย แล้วก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลอีก หนึ่งร้อยสิบห้า ราย
ส่วนผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบหกรายนะคะ
ลุ้นตัวเลขวันนี้เนาะ เราก็ลุ้นกันทุกวันนะ ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งทางด้านคุณหมอทวีสินโฆษกสบคบอกว่าทางปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ได้นำเสนอเป็นเรื่องของการคาดการณ์การระบาดของโควิด
คุณผู้ชมฟังข้อมูลนี้ดีนะเพราะว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะซึ่งการคาดการณ์นี้มีสามสถานการณ์นะคุณ ผู้ชมครับ
สถานการณ์ที่หนึ่งที่เขาประเมินจากปัจจุบันที่รัฐบาลเนี่ยยังคงพรกฉุกเฉิน
ยังมีมาตรการที่เข้มงวดอยู่สถานการณ์แบบนี้จะส่งผลให้ผู้ติดเชื้อใหม่
เฉลี่ยอยู่ที่สามคนต่อวัน แล้วเดือนกันยาเนี่ย อันนี้เดือนพฤษภาใช่ไหม
ถุนากรกฎาสิงหากัญญาจะมีผู้ป่วยวิกฤตสิบห้าคน
ซึ่งตัวเลขจำนวนนี้จะเป็นระดับที่โรงพยาบาลเนี่ยยังรับไหว
ยังรับได้อยู่อันนี้คือสถานการณ์ที่หนึ่ง
ทีนี้สถานการณ์ที่สองค่ะคุณผู้ชมสถานการณ์ที่สองคือตอนที่เราจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ค่ะ
เพราะจะผ่อนปลนระยะที่สอง ก็คาดว่าพอผ่อนปลนแล้วเนี่ย
จะมีผู้ติดเชื้อใหม่เฉลี่ยเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะ ยี่สิบสี่ คนต่อวัน
เขาบอกว่าต้องยอมรับตัวเลขตรงนี้นะเพราะเราผ่อนคลายกันนะผ่อนปลนกันนะฮะ
คือมันจะหลักเดียวเหมือนช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมามันอาจจะยังไม่ได้
แล้วก็ตัวเลขผู้ป่วยวิกฤตก็คาดการณ์ว่าจะมี หนึ่งร้อยห้า คน
แต่ถ้าเราทำให้ตัวเลขมันน้อยกว่านี้ได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นแบบสิ่งที่ดีมาก
ใช่ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าผู้ป่วยวิกฤตร้อยห้าคนเนี่ย
อันนี้คือคาดการณ์ไปจนถึงเดือนกันยายน แล้วปริมาณนี้โรงพยาบาลก็พยักหน้าค่ะ ใช่ครับ
ว่ายังเป็นปริมาณที่โรงพยาบาลยังรับไหวอยู่
ส่วนสถานการณ์สุดท้ายหายใจเข้าลึกๆ ค่ะ

คือเอาจริงมันก็อยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติไหม

แต่ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เขาคาดการณ์เอาไว้
จะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยหกสิบห้าคนต่อวัน
แล้วเดือนกันยาจะมีผู้ป่วยวิกฤต สองร้อยแปดสิบเก้า คนต่อวัน
เราฟังตัวเลขไว้แบบนี้ก็ดีนะก็เหมือนเป็นการขู่เราเบาๆ
ค่ะก็จะได้ระวังกันด้วย
คุณจำได้ไหมตอนนั้นเคยมีตัวเลขออกมาชุดหนึ่ง
บอกว่าจะป่วยเป็นหมื่นช่วงเดือนเมษายนอะไรช่วงนั้น

คุณหมอบอกว่าต้องทำใจกันระดับหนึ่งนะ
หลังจากนี้อาจจะมีคนไข้เพิ่มขึ้นเป็นสองหลักต่อวัน

นายกก็บอกว่าอยากให้ประเมินสถานการณ์เป็นระยะ
แล้วก็จัดทำแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมด้วย
เอาจริงคำพูดนายกยังกล้องอยู่ในหูดิฉันว่า
อะไรที่มันเปิดได้มันก็ปิดได้เหมือนกัน
เอาล่ะไทยชนะไทยสู้นะ

เฝ้าระวังตั้งกาดกาดอย่าตกเสมอ